คนใหม่ของข่าวเช้าของเราด้วยนะครับเผื่อคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดเข้ามา
ย้ำกันนะคะว่าไปอ่านข่าวเย็นไทยรัฐช่วงประมาณสี่โมงยี่สิบห้านาที
กับคุณโรสลินติดตามกันได้
ส่วนช่วงนี้ข่าวของเราต้องตามกันยาวเลยนะคุณสืบ
เราจะให้เป็นข่าวแบบมาราทอนไม่พักโฆษณาไป
จนถึงกระทั่งแปดนาฬิกาเลยนะครับ
เรามาดูภาพเหตุการณ์ประทึกกันก่อนนะฮะ

จู่มีรถพ่วงสิบแปดล้อ
ฉลับมาเบียดกลางถนนมอเตอร์เวย์

นี่ฮะ
โอ้โห
โห
คนบนรถนี้รอดชีวิตฉิวเฉียด

รถพ่วงนี้เฉียวไปด้วยนะครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่สามารถจับภาพวินาที
รถพ่วงสิบแปดล้อฉลับพุ่งชนรถกระบะ

และรถพ่วงสิบแปดล้อก็เสียหลักปีนเกาะกลาง
บนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพนคร
ในเขตตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองชนบุรี

โดยนายพรชัยปรมัตถาโส

กลับจากสวนทุเรียนที่จังหวัดระยอง

รถของเขาก็ขับอยู่เลนกลางที่ดีนะ

แล้วก็รถพ่วงพุ่งขึ้นเกาะกลางถนน

รถกระบะของเขาได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลชมบุรีแล้ว

แล้วก็มีภาพหลักฐานทั้งหมดจากกล้องหน้ารถ
ของคันเมื่อกี้ที่รอดชีวิตอย่างบุดหวิดเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์พอดี

งั้นอาจจะมีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันอีกนะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุคาดว่า
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อน่าจะหลับใน
ซึ่งก็จะนำภาพจากกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปนะครับ